ที่แห่งนี้ มีศาลเจ้าแม่หินเขาโดยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเชื้อพระวงศ์บุคคลสำคัญในอดีต
เป็นโกะแล้วอย่างเงี้ยเหรอฮะ คือเกิดมาก็มีผมตรงกลางเนี่ยค่ะ ผมตรงอื่นนี้ไม่มีเลยลักษณะเหมือนเด็กโบราณ เป็นเด็กโบราณกับชาติมาเกิดเด็กคนนี้นะเลี้ยงให้ดีนะเด็กเขาอะมีบุญมาเกิด ผมของน้อง ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยห้ามตัด
หนักเลยครับเข้าโรงพยาบาลทันที

เวลาที่หนูทักอะไรส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นหมด

มันวับเข้ามาเองครับว่าเดี๋ยวต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะ
มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับเขาชอบแกล้งมาจุดไฟที่ผมครับ
ผมบอกว่าเผาไม่ได้บ้านนะจะไฟไหม้นะ
เขากลับบ้านไปบ้านเขาไฟไหม้